คุณผู้ชมคะเรื่องคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา
มีประเด็นให้ตามต่อเพราะว่าเมื่อวานนี้
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ที่จะต้องไปให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติมค่ะ
ออกมาพูดโอ้โหตำรวจก็สะดุ้งนิดนึงบอกอ้าว
ถ้าตำรวจหลักฐานแน่นและหลักฐานชัดเจนแล้ว
ก็แถลงปิดคดีสรุปคดีไปเลยสิจะมารอผมทำไม
ทีแรกบอกสิบแปดเมษา สิบแปดเมษาก็แถลงไปเลยแล้วบอกเอามารอผมมารอคุยกับผม

คุณอัจฉริยะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะเปิดเผยหลักฐานสำคัญ
เมษายนและหลักฐานเนี้ยโอ้โหมันส่งผลกระทบกับรูปคดีแน่นอน

เผยก่อนค่ะตำรวจนัดเจอยี่สิบสองใช่ไหมคะ
แต่ยี่สิบจะมีหลักฐานสำคัญ
ประเด็นตรงนี้ทีมข่าวของเราก็อยากรู้เหมือนกัน
ก็เลยไปถามทางทนายเดชากิติวิทยานันต์
ทนายที่ดูแลเรื่องคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
เป็นตัวแทนของคุณแม่พนิดาเนี่ยนะคะ
ไปถามทนายเดชาว่าสิ่งที่นายอัจฉริยะพูดเนี่ย
มันยังไงหลักฐานสำคัญเขามีอะไรเหรอ
แล้วมันจะถึงขั้นส่งผลกระทบกับรูปคดีเลยหรืออย่างไร
นายเดชาบอกว่าหลักฐานต่างในคดีแตงโม
ตำรวจมีครบหมดทุกอย่างแล้วโดยเฉพาะคลิปสำคัญสำคัญ
พฤติกรรมคนบนเรือตำรวจก็รู้หมดแล้ว
ผู้เชี่ยวชาญตำรวจเขาก็มีครบหมดแล้ว
แต่คุณอัจฉริยะไปร้องที่กองบังคับการปราบรามเอาไว้ไงเล่า
ตำรวจเขาก็เลยต้องสอบตามขั้นตอนไอ้ที่เลื่อนแถลงปิดคดีออกไป
ไม่ได้หมายความว่าตำรวจไม่มีหลักฐานหรือเอาชื่อของนายอัจฉริยะมาเป็นข้ออ้างนะ
ฟังเสียงทนายเดชาค่ะ คือคืออย่างนี้ ก็คุณอัจฉริยะก็เป็นคนไลฟ์สดเองไม่ใช่เหรอที่บอกว่าเออต้องผมไปแจ้งความไว้แล้วนะที่กองปราบ
ก็ต้องสอบผมนะพยานผมนะถ้าไม่สอบก็อาจจะมีความผิดฐานตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดหรือไม่อย่างไรนะครับอ่าก็ไปพูดแบบนั้นตำรวจเขาก็จำเป็นต้องสอบไง นะแล้วคุณอัจฉริยะจะมาบอกว่าเออทำไมต้องรอผมก็ต้องรอคุณไงเพราะว่าถ้าไม่สอบคุณ
เดี๋ยวคุณก็บอกว่าอ้าวผมไปแจ้งความแล้วทำไมไม่สอบผมไง
เพราะฉะนั้นก็สอบให้มันเสร็จสิ้นไปเลยปากสุดท้าย นะครับ
ส่วนการที่นายอัจฉริยะบอกว่าหลักฐานที่เขาจะเปิดเผย ยี่สิบ เมษายน
ล้มกระดานตำรวจได้เนี่ยนะคะทนายเดชามองว่าไม่มีหลักฐานเด็ดอะไรหรอก
นอกจากแสงและเงาเหมือนเดิมมาแหละมั้ง
ส่วนตัวทนายเดชาบอกว่ามั่นใจว่าหลังจากสอบปากคำนายอัจฉริยะ
และช่างแสงและเงาทีมงานของนายอัจฉริยะเสร็จ
ภายใน ยี่สิบสอง เมษายนก็แถลงปิดสำนวนได้เหมือนเดิมอะค่ะ
ประเด็นที่นายอัจฉริยะบอกว่ามีตำรวจยศพลตำรวจตรี
ใหญ่กว่าพลตำรวจโทคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ
ที่เมื่อวานนี้เราเล่าไปแล้วเราก็ยังสงสัยว่า

บอกว่ามาอยู่เบื้องหลังคดีนี้เนี่ยนะ
ทนายเดชาบอกว่าโอ๊ยไม่มีหรอก

ฟังทนายเดชาค่ะ

ไอ้ที่เขาบอกว่าพลตรีใหญ่กว่าพลโทเนี่ยไม่มีนะ
พลตำรวจตรีเนี่ยมีทั้งหมดสี่คน
ก็ไม่เห็นมีใครใหญ่กว่าพลตำรวจโทนะครับ

แล้วก็ไม่มีตำรวจคนไหนเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับการทำพยานหลักฐานเท็จ
เพื่อให้สอดคล้องกับคำให้การของคนบนเรือห้าคน
ไม่มีนะนะครับถามแล้ว
และผมก็ไม่เชื่อว่าจะมีหลักฐานเด็ดอะไรที่จะไปเล่นงานตำรวจ
ผมเชื่อว่าคดีนี้เนี่ยไม่น่าจะมีการทุจริตหรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
อัจฉริยะนะคะวันนี้ก็พิมพ์ข้อความส่งให้นักข่าวของเราค่ะ
บอกว่าเปิดใจจากผมคดีแตงโม
จริงผมไม่เคยคิดที่จะทำคดีตังโมเลย
จากใจจริงอยากเป็นท่านผู้ชมเหมือนประชาชนทั่วไป
แต่ได้นั่งดูการทำงานของตำรวจและคนบนเรือ
รวมทั้งทนายของแม่น้องแตงโมทำงานจนผมพบความผิดปกติ
ในรายการโหนกระแสเหมือนในอดีตที่เราเคยเห็นครูจอมทรัพย์ไปออกรายการทีวี
จากนั้นผมก็เริ่มเก็บข้อมูลทุกคนที่เกี่ยวข้อง
จนมีคนมาทำคดีให้เนี่ยก็ยิ่งเห็นอะไรชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ที่ตำรวจใช้แหมใช้คนคนนี้เป็นเครื่องมือในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะ
วันหนึ่งเนี่ยผมได้ทราบว่ามีคนสั่งให้นำศพของคุณแตงโม
เปลี่ยนสถานที่ผ่าพิสูจน์จากกระทรวงยุติธรรมโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต
ไปโรงพยาบาลตำรวจอันนี้มันเหมือนกับมีข้อพิรุษ
ต่อมามีนายตำรวจระดับพลตำรวจรีโทรหาผม
ห้ามผมยุ่งเกี่ยวกับคดีนี้ ผมยิ่งแปลกใจ
เห็นการเจรจาเรื่องเงินเยียวยา พวงมาลัยขอขมา ผมก็ยิ่งแปลกใจ
เห็นการทำงานของตำรวจนนท์ เหมือนคดีที่เคยทำคดีอีกคดีนึงอะ
ยกฟ้องเนี่ยมันทรงเดียวกันเลย สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้ผมอยากรู้
ลึกเบื้องหลังอยากรู้มากขึ้นแถมยังมีการข่มขู่
เชี่ยวชาญของผมคมขู่จะดำเนินคดีผมและพวก
ก็เลยฝากถึงทนายคนนี้หน่อยเวลามาออกสื่ออะไรเนี่ย
ก็ฝากถึงหน่อยก็แล้วกัน ไม่รู้ว่าโชคชะตาเข้าข้างผม
หรือเป็นข่าวซวยของตำรวจชุดทำคดีสิ่งที่ผมสงสัยมา
ตลอดมันปรากฏหลักฐานจนสามารถดำเนิน
คดีและหาความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมได้ ยี่สิบ เมษายนนี้
จะเป็นอีกครั้งที่ผมจะทำเพื่อเด็กสาวที่ชื่อแตงโม

ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า ยี่สิบ เมษายนนี้จะเปิดเผยหลักฐานแบบไหนยังไง

แต่ถ้า ยี่สิบสอง เมษายนที่จะไปหาพนักงานสอบสวนเนี่ย
เห็นตำรวจบอกเขาจะมีผู้เชี่ยวชาญเรื่องแสงใช่ไหม

ภาพดูแสงอะไรซึ่งก็เคยเคยเปิดเผยหรือว่าให้สัมภาษณ์กับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปครั้งหนึ่งแล้วล่ะ
แต่ไม่รู้ว่าหลักฐานวันที่ยี่สิบจะเหมือนกับวันที่ยี่สิบสองหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะฮะ